คุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากรวยอยาก สมหวังนะคะขยับเข้ามาฟังทางนี้เลยเพราะว่าพาไปที่นี่รับรองคุณจะสมหวังแน่นอนเพราะว่าเราจะพาไปหาหลวงพ่อสมหวังค่ะครับ
องค์ใหญ่มากเลยนะคะ เห็นขบวนนางรำด้านหน้านี้ไหมคะ มีกลองยาวตีกันด้วยนะคะ เขากำลังร่ายรำแก้บนอยู่ที่วัดกลางบางพระ
ตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมแก้บนกับหลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปปางมารวิชัยหรือว่าปางสะดุ้งมานะคะ
มีความสูงกว่าสามสิบเมตรเลยโอ้โหมาร่ายรำแล้วก็เนี่ยค่ะ
ชาวบ้านที่มาแก้บนไร่รำแห่รอบพระ สามรอบด้วยกันนะคะครับ
โดยก่อนเริ่มการแสดงก็จะมีการทำพิธีไหว้ครูมีดอกไม้ถูกเทียนบูชาครู
เสร็จสิ้นนะคะคณะรำก็จะร่ายรำแล้วก็ส่งเสียงโหร้องไป
บรรยากาศก็สนุกสนานคึกคักเฮฮาแบบที่เห็นกันอยู่นะคะ
โดยที่ผู้ที่เดินทางมาเที่ยววัดเนี่ยเขาก็ตบมือแล้วก็ร่วมสนุกสนานไปกับคณะกองยาวด้วยเหมือนกัน
ทางด้านนางอรพินทรัพย์ล้นผู้ที่นำคณะกลองยาวมาเล่นถวายแก้บนครั้งนี้เนี่ย
เนื่องจากว่าเขาบอกว่าเขามากราบไหว้ขอพรจากองค์หลวงพ่อสมหวังเมื่อสองเดือนเสร็จ
บอกว่าขอให้ขายที่ดินที่จังหวัดอ่างทองได้ แล้วในที่สุดก็ขายได้จริง
ก็เลยมาแก้บนค่ะพร้อมกับมอบเงินจำนวนหนึ่งนะคะ
ให้กับพระครูศรีสุตากรเจ้าอาวาสเพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินเพิ่มเติมให้กับทางวัดด้วยนะคะ อ่าฮะ
คือเรื่องราวดีในการให้โชคให้ลาบครั้งนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมจำกันได้นะ
เราเคยนำเสนอกันไปแล้วเรื่องของการไหว้พระขอพรกับหลวงพ่อสมหวัง

เป็นวิธีการไหว้แบบละเอียดเลยว่ายังไงจะได้โชคได้ลาบ
แต่ถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวมาทบทวนขั้นตอนการไหว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เผื่อว่ามีโอกาสช่วงวันหยุดและแวะเวียนไปที่วัดกลางบางพระ
จะได้ไปไหว้พระขอพรกันที่นี่บ้าง
ต้องทำยังไงเตรียมตัวยังไงไปดูกันค่ะ
ที่นี่เขามีของไหว้เตรียมให้พร้อม
ตั้งแต่ทูบเทียนบทสวดแผ่นยันมหาพิชัยสงคราม
แผ่นทองและที่สำคัญก็ลูกสมหวังนี่แหละครับ
พอได้ของไหว้ครบแล้วก็เริ่มไหว้กันได้เลยล่ะครับ
ที่องค์จำลองของหลวงพ่อสมหวังองค์เล็ก
ตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นขอพรให้หนักแน่น
แล้วก็ลุยสวดคำอธิษฐาน
จากนั้นก็ค่อยนำเครื่องไหว้ไปสักการะบูชาท่าน
และที่สำคัญนำสมหวังไปวางแบบนี้ด้วยนะครับ

ขอพรกันเสร็จแล้วก็นำแผ่นทองไปติดที่มือขององค์หลวงพ่อองค์จริง
ที่เป็นองค์ใหญ่แบบนี้นี่แหละครับแม่
ถ้าขอพรเยอะก็ต้องปิดกันให้ดี
ปิดกันให้แน่นหน่อยนะครับ
จากนั้นก็นำแผ่นยันมหาพิชัยสงคราม
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่ายันพลิกชีวิต
หย่อนลงบริเวณฐานของหลวงพ่อ

ที่วัดเขามีไว้เพื่อสำหรับการฝากดวง
เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตนั่นเองล่ะครับ
เสร็จแล้วก็ลงมารับน้ำมนต์เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล
ปัดเป่าสิ่งไม่ดีแบบนี้นี่แหละครับ

ก็ต้องลงมารับพรที่จุดรับพร

ใครขออะไรไว้ตั้งมั่นกันให้ดีๆสมหวังกันแทบทุกรายละครับงานนี้ นี่แหละค่ะ เป็นวิธีการไหว้ขอพรจากหลวงพ่อสมหวังถ้าเกิดว่าใครมีวันหยุดหรือมีโอกสาธุ
ได้ไปนะคะ ตามขั้นตอนวิธีการที่เราบอกเลยรับรองว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเราตั้งใจนะแล้วลงลงมือทำด้วยจริงๆเนี่ย ยังไงก็สมหวังแน่นอนค่ะครับ อืม